มันยังเห็นหน่อยเออนะมันเห็นชัดหน่อยเพราะว่าไอ้ไอ้กล้องตัวนี้มันซูมไม่ได้
ไม่ใช่ทำเรื่องแค่นี้มาคุย กัน มันน่า ใจนี้นะ ฮะ เรา เราเราซื้อของเขาไปใช่ไหม ใช่ พี่ ตังตังแค่พันแปดอะ คือเรื่องของเรื่องอะที่ หนู ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเหมือนมีแล้วพี่หนูซื้อไปส่งลูกค้า ปุ๊บลูกค้าเอามาคืนพี่หนูก็ ชดใช้ตังค์ให้พันแปดแล้วพอดีว่าโทรไปหาเจ๊เจ๊ทิพย์ ส้มเสียเออเจ๊ช่วยหนูหน่อยนะ ก็เขาก็เหมือนไม่รับผิดชอบเขาบอกแล้วเขาด่าว่าประมาณว่ามึง เออ เอออืม อืม นี่ไงมันยิงแล้วพี่ปาล์ม อืม

แล้วมันก็ยิงซ้ำ ดูมันทุบดิ
พี่เจ๋งก็ทำอะไรไม่ถูกอะตอนนั้นนะ ตกใจเนาะคนเราอะขนาดนั้นอะ
มื่อวานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ๋อถ้าตั้งแต่เมื่อวาน ตามความคิดผมนะเขาน่าจะเตรียมตัวมาแล้วล่ะ แต่ธรรมดาเงินแค่พันแปดอะคุณไม่ต้อง พี่

ยังจะ
ตอนนี้อาจารย์นะก็เห็นเนี่ยผู้ชายเขาขี่รถมาน่าจะมา
กุญแจรถที่ร้านแล้วก็ขึ้นไปเอารถลงมา เนี่ยไปแล้วเนี่ยไปเอากุญแจรถแล้วก็น่าจะขี่ขึ้นไปเอารถลงมา
แต่ตรงนี้กว่าจะเอารถลงมาก็สักพักหนึ่ง